และคณะผู้บริหารร่วมวิ่งพร้อมกับเหล่านักวิ่งกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คน
รวมทั้งเหล่าดาราดังนะครับอาทิหยวนดรากอนไฟ
ชิปปกฉัดมะนาวสอนศิลป์
คุณพลอยพัทรกรคุณหวานอรุณภา
ระหนักถึงความสำคัญของการออกกำลังกาย

และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
มหาวิทยาลัยศรีปฐุมมอบรางวัลอัดฉีดรวม หนึ่ง ล้านบาท
ให้กับคณะนักกีฬาที่สร้างผลงานได้ดี
ในการขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไท
ครั้งที่ สี่สิบห้า ราชมงคลธัญบุรีเกม

ไปเจ็ดเหรียญทองเจ็ดเหรียญเงินและสิบสี่เหรียญทองแดง
จากการส่งนักกีฬาเข้าร่วม หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คนใน สิบเอ็ด ชนิดกีฬา
ได้อันดับ สิบ จาก หนึ่งร้อยสิบสี่ สถาบัน ซึ่งถือว่าตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ครับ